หน้าคดีล่าเสือดำจำกันได้ใช่ไหมคะ

กรณีที่คุณเปรมชัยกับพวกนะคะ
ไปล่าสัตว์ป่าในทุ่งใหญ่นะเรสวน
คดีนี้เป็นคดีหลักก็คือคดีล่าสัตว์ป่า

แล้วก็คดีรองงอกออกมาก็คือติดสินบนเจ้าพนักงาน
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีงอกออกมาเรื่อย
คดีหลักสารตัดสินจำคุกให้ประกันตัวออกไป
สินบนเจ้าพนักงานก็ตัดสินจำคุกให้ประกันตัวออกไป
วันนี้มีคดีรองอีกหนึ่งคดีก็คือครอบครองงาช้าง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะว่าเจ้าหน้าที่
เขาไปเจองาช้างที่บ้านคุณเปรมชัยใช่ไหมคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปที่บ้านของคุณเปรมชัย
ไปดูว่ามีอะไรอยู่ที่บ้านหรือเปล่ามีปืนหรือเปล่า
มีการครอบครองอื่นหรือเปล่าได้ไปเจอเนี่ย
งาช้างเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมจนในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะสารตัดสินแล้วนะคะคือยกฟ้อง

ในคดีครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
วันนี้สารอาญามีคำพิพากษายกฟ้อง
นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัท
และภรรยาก็คือนางคณิตดากรรณสูตร
นางสาววันดีสมภูมิคนใกล้ชิดภรรยาของ
นายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งถึงสามในฐานความผิด
คืออย่างที่บอกไปครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
มันมีหลายฐานความผิดนะคะ
แต่ความผิดหลักก็คือผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพรบศุลกากร พุทธศักราช
เนื่องจากว่าสารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่า
จำเลยเคยมีการขอยื่นขึ้นทะเบียนงาช้างไปแล้ว
ในช่วงที่มีการเรียกให้ผู้ครอบครองงาช้างมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
ซึ่งในส่วนของงาช้างแอฟริกานั้น
จึงไม่มีเจตนาปกปิด
ส่วนกรณีที่อ้างว่าเป็นมรดกที่รับสืบทอดมาจากมารดาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีการนำสืบน่าเชื่อว่าได้รับมรดกสืบทอดมาจริง
เรื่องมีการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญถึงฐานรากวางงาช้าง
เป็นศิลปินในยุค สองพันห้าร้อยสามสิบ จริง
ขณะที่นายเปรมชัยภรรยาและคนใกล้ชิดนะคะได้แยกกันเดินทางขึ้นไป
เดินทางไปเที่ยวรถส่วนตัวออกจากสารอาญาทันที
หลังจากที่รับฟังคำพิจารณาเสร็จสิ้นค่ะ
โดยไม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
คดีนี้ถือเป็นคำพิพากษาของสารชั้นต้น
โจทย์ก็คืออายการฝ่ายคดี
ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในเวลาหนึ่งเดือนค่ะ